คุณผู้ชมฮะเรามาดูเรื่องนี้กันหน่อยนะครับ
โอ้โห คนที่โพสต์ไว้คนแรกก็บอกว่าชี้หายแล้ว
ใช่ มันจะชี้หายไปกันใหญ่แล้วนะครับ
เพราะตอนนี้อินฟลูต่างประเทศเขารีวิวยาหยอดตา
แล้วบอกว่าหยอดแล้วตาเปลี่ยนสีได้

ถ้าคุณตาดำคุณอยากเปลี่ยนเป็นสีน้ำตาล

อีกสักพักตาคุณจะเปลี่ยนสีทันที
โดยระบุข้อความบอกอะไรครับเนี่ยเปลี่ยนสีดวงตา
แค่ใช้ยาหยอดตาเหรอทำไมถึงกล้าซื้อไปหยอดตา
ไม่รู้เลยว่ามันคือสารอะไรและปลอดภัยหรือเปล่านะฮะ
แล้วก็หมอแหลปก็ยังเขียนบอกว่าถ้าอยากเปลี่ยนสีดวงตา
แนะนำให้ใช้คอนแท็กเลนสีสิหรือว่าปรึกษาจากสู่แพทย์
ซึ่งมีคนเคยทำแล้วอย่างที่ผมบอกไปในช่วงโฆษณานะฮะ
ก็ราคาหลายบาทนะแต่ว่ามันสามารถทำได้อันนี้ปลอดภัยนะครับ
แต่อย่าไปหาทำอะไรแปลกแบบยาหยอดตาเปลี่ยนสีนะ
เดี๋ยวตาบอดไม่รู้ด้วยเด้อนะครับ
แล้วอีกอย่างหนึ่งก็หยิบของคนต้นโพสต์เนี่ย
เขามาโพสต์ไว้อย่างที่ผมบอกไปนะต้นโพสต์เขาบอกว่า
พากันรีวิวยาหยอดตาที่บอกว่าหยอดแล้วตาเปลี่ยนสีได้

แล้วก็มีการเคลมว่าหยอดตาคุณวันละหยดสองหยดตาก็จะเปลี่ยนสี
แล้วคุณจะลืมคอนแท็กเลนส์ไปเลย
พีคก็คือเลือกสีตาได้ด้วยนะ
คุณน้ำแข็งตาสีดำอยากเป็นตาสีฟ้าตาสีน้ำข้าวเนี่ย

และทีนี้คนโพสต์บอกมันเป็นไปไม่ได้แน่นอน

ต้องถามหมอลินล่ะค่ะจากสุแพทย์นะคะ
ซึ่งตอนนี้อยู่ในสายกับเราจะได้พูดคุยกันนะคะ

ไม่เห็นจอหมอไม่เห็นเดี๋ยวนะคะ

ถามเลยดีกว่าฮะหมอลินเรื่องของยาหยอดตาเปลี่ยนสีเนี่ย
ใช่ที่เขาแชร์กันในโลกโซเชียลนี้มันคืออะไรกันแน่คะหมอลิน
ก็จริงๆมันยาตัวเนี้ยมันมีมาสักพักแล้วค
อาจจะมีหลาย ยี่ห้อผลิตออกมาก็หลาย ปีแล้วครับอ๋อเหรอ
แต่อาจจะเพิ่งมาฮิตกันในดังกันในบ้านเราช่วงนี้นะคะ
จริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นอย่าเรียกว่ายาเลยค่ะมัน
จริงๆแล้วมันเป็นสารที่เอามาหยอดตา มัน
ตัวมันเองเนี่ยมันจะไปขัดขวางการผลิตเม็ดสีที่อยู่ที่ม่านตาของเรา
คล้ายๆกับเหมือนเราทาครีมทาให้ผิวขาวเนี่ยแหละค่ะ

พวกนี้เวลาหยอดมันจะไม่ได้เปลี่ยนทันทีค่ะค่ะ
มันจะแบบ เอ่อ ค่อย ๆ ทีละนิด ๆ อะค่ะ ใช้เวลาต้องหยอดทีแบบหลายเดือนน่ะค่ะ ค่
เอ๊ะหมอลินคะแล้วทำไมถึงบอกว่ามันสามารถเลือกสีตาที่จะเปลี่ยนได้เลยเหรอคะ
อันนี้สีตานี่หมอคิดว่ามันไม่ได้ขึ้นกับ เอ่
มันไม่ได้ขึ้นมันไม่ได้จริงมันไม่ได้บอกว่ามันไม่ได้ถึงกับเลือกได้อะค่ะ
เพราะว่าจริงๆแล้วมันต้อง ขึ้นกับพื้นฐานของเม็ดสีที่ตาของแต่ละคนใช้ด้วยอะ ค่ะ อ่า อื
ว่า ว่าพื้นฐานเนี่ยเรามีเม็ดสีอะไรที่ อ๋อ
มีเม็ดสีหนาแน่นแค่ไหน มีเม็ดสีอะไร บ้างอะค่ะ ครับ
คิดว่าเพราะว่าต้องบอกว่าอันนี้มันเป็นเครื่องสำอางนะคะ
มันเหมือนเราย้อม ผมมันคงไม่ได้ เหมือนกับ กล่องว่าอ๋อเหรอฮะ ครับเออ
เราทำออกมาแล้วสีจะเป็นแบบนี้อย่างเงี้ยค่ะ
เอา เหรอฮะ ขัดขวางการผลิตเม็ดสีของตาเรียกว่าเป็นสารหยอดตาใช่ ใช่ค่ะอ๋อเหรอ คะ
ตอนแรกนะหลายคนที่เห็นในแชร์กันนึกว่าแบบไอ้ตัวสารหยอดเนี่ยหรือว่ายาหยอดเนี่ย
มันจะเป็นสีของมันสมมุติเราซื้อสีชมพู
อ๋อไม่ใช่ค่ะไม่ใช่
ฮะ ครับไม่ใช่ ค่ะ ไม่ใช่ซื้อสีนี้แล้วได้สีนี้เป๊ะอย่างเงี้ยไม่ใช่ค่ะ อ๋อ ค่ะอ๋อ เห รอคะ
เป็น ไปไม่ได้อยู่ แล้ว ใช่ค่ะ น่าจะเป็นการ โฆษณา อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เอาเหรอฮะ แต่
ครับแต่ทีนี้ที่คุณหมอบอกเรื่องของหลักการทำงานของสารตัวนี้
หยอดตาตัวนี้ที่ไปขัดขวางการผลิตเม็ดสี
มันมีสารเคมีหรือมันมีอันตรายอะไรไหมคุณหมอ

ต้องบอกว่าเราต้องรู้ก่อนว่าจริง ๆ แล้วเนี่ย
เขาอะหมอก็ไปดูมานะ เพราะว่า เอ๊ยมันถูกต้องเหรอ ครับ
เขา ก็จะบอกว่าเขาจริงๆแล้วเขาจดเป็นเครื่องสำอางนะคะอืมอืม
ไม่ใช่ยาเขาไม่ได้ อย.ครับ อืมอ๋อเหรอฮะนะคะถึงจะเป็น อเมริกา
ก็คือเขาจะเป็นเครื่องสำอางเขาจะบอกว่าเขาใน approve โดย
องค์กรเกี่ยวกับ cosmetic ก็คือเป็นเรื่องของเครื่อง สำอาง อืม
เครื่องสำอางเนี่ยเขาไม่ได้ดูอะไรเยอะค่ะ
เขาจะดูแค่ว่าสารนี้คืออะไร
ฉลากโฆษณาถูกต้องไหม คือเขาดูแค่นั้น
แต่ไม่ได้ดูเรื่องของความปลอดภัย
คะว่าหยอดแล้วจะเกิดผลแทรกซ้อนอะไรไหม
สารตัวนี้หยอดแล้วถ้าเอาไปหยอดตา
จะเกิดผลอะไรกับตาไหม เขาไม่ ได้ดูนะคะ ครับอืม
แล้วก็หยอดแล้วจะมีประสิทธิภาพแค่ไหนนะคะ
ถ้าเป็นยาบอกเลยว่าหยอดเท่านี้ได้ผลอย่างนี้ อันนี้คือยา
แต่ที่เขามาบอกว่าหยอดได้สีนี้เนี่ยถ้าจดเป็นเครื่องสำอางน่ะ
มันไม่มีทางที่จะบอกได้แน่นอนอยู่แล้วว่าหยอดนี้
คุณต้องได้แบบสีนี้หรืออะไรแบบนี้
ผลข้างเคียงเป็นยังไง มีงานวิจัยรองรับไหม อืม
แล้วก็ถึงจะผ่านได้แล้วบอกได้ว่าปลอดภัย เออนะครับ
คุณหมอฮะหลักการที่คุณหมอบอก
ถ้าเขาไปเป็นสารที่ขัดขวางการผลิตเม็ดสีของตา
แล้วสีเราอาจ จะอ่อนลงหรือเป็น สีอะไรก็ตามเนี่ยนะฮะ ค่ะ อ่าอ่า
แล้วมันจะอันตรายในระยะยาว

หมอสรุปสิ่งที่หมอกังวลอะสามข้อนะคะ
ว่า สิ่งที่จะเกิดขึ้นอันเนี้ยมันอาจจะเป็นอะไรได้บ้าง ค่ะ
อันแรกเลยคือถ้าการควบคุมการผลิตที่ไม่ดีพอ

ค่ะ อาจจะมีปนเปื้อน เพราะฉะนั้นยาหยอด
ถ้ามีปนเปื้อนเชื้อโรคเนี่ยโอกาสติดเชื้อได้
มันเคยมีมาแล้วค่ะที่ยาหยอดตา
แล้วมันมีสารปนเปื้อนยาเลยนะคะ ยาเลยนะ
ปนเปื้อนจนกระทั่งเอาเอาออกมาใช้แล้ว

เพราะอันนี้ถ้ายิ่งไม่ใช่ยาด้วยมีความเสี่ยง
ข้อสองก็คือว่าการลดเม็ดสีเนี่ย
ริงๆแล้วถ้าในทางทฤษฎีเนี่ย
ถ้าเราลดเม็ดสีเฉพาะส่วนที่เป็นม่านตาจริงๆเลยเนี่ย

หมายถึงว่า ก็เหมือนกับต่างชาติ อือฮึ
ที่เขาเม็ดสีที่ม่านตาอ่อนอะไรแบบนี้ค่ะ
แต่ว่าเม็ดสีมันไม่ได้อยู่ที่ม่านตาอย่างเดียวค่ะ
ในตาเรามันมีเม็ดสีในส่วนที่อยู่ที่จอประสาทตาด้วย
ซึ่งอันนี้มันมีความสำคัญเกี่ยวกับเรื่องของการ มองเห็นของเราอ๋อฮะ
ถ้ายาตัวนี้มันเข้าไปถึงข้างหลัง
แล้วมันไปลดเม็ดสีที่ม่านตาเอ้ยจอประสาทตาเราด้วย
เนี่ย อันนี้มีผลต่อการมองเห็นอันตรายแน่นอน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
หรืออะไรก็ที่เราไม่รู้นานๆเนี่ยมันอาจจะทำให้ความดันตาขึ้นได้
อย่างเช่นอย่างเรากินกาแฟอย่างเงี้ยมันก็มีผลเรื่องความดันตาของเราครับ

เหมือนกันการที่เราเอาไปหยอดเนี่ยถ้ามันทำให้ความดันตาขึ้นครับ
หมอมั่นใจว่าเขาไม่ได้วัดแน่นอนตอนผลิต
ขึ้นไหม เพราะ ฉะนั้นถ้าความดันตาขึ้น ครับ
สุดท้ายคนไข้กลายเป็นต้อหินเลย ใช่ค่ะ เออนะฮะ
สุดท้ายนี้คุณหมอลินเตือนหน่อย

หน่อย อย่าเพิ่งหาทำกันฮะ ใช่ค่ะ คือแบบกล้าหยอดได้ยังไง
ไม่รู้อะไรเลยนะคะ หมอว่าจริงๆแล้ว เรื่องพวกนี้เนี่ย ครับอืม

เพราะว่าเดี๋ยวคุณหมอต้องไปผ่าตัดขา

นี่จักษุแพทย์เตือนเอง
ขนาดหมอลินยังบอกกล้าหยอดได้ยังไง
คุณมันจะไปขัดขวางการผลิตเม็ดสี
ต้องระวังเรื่องการสารปนเปื้อนต่างที่มันจะติดเชื้อได้
แล้วอีกอย่างหนึ่งถ้าเกิดว่ามันไม่ได้ลดสีเม็ดสีแค่ที่ม่านตา
มันไปถึงจอประสาทตาอันนี้ส่งผลกับการมองเห็นตาบอดได้
แล้วยิ่งหยอดต่อเนื่องนานเอาหกเดือนขึ้นไป
เรื่องความดันตาอาจจะเป็นต้อหินได้ด้วย
ยังไงก็ตามปรึกษาจากสู่แพทย์

ที่ฉันลองเข้าไปดูนะที่เว็บไซต์ต่างประเทศมีขายหลายที่เลยนะ
คุณผู้ชมเอาอย่างนี้ก็ต้องวิจารณญาณหน่อยแล้วก็อาจจะต้องปรึกษาจตุแพทย์นะคะ